ไทยรัฐทันข่าวช่วงนี้ค่ะพาคุณผู้ชมไปติดตามเป็นข่าวเศร้าเลยนะคะ
ของแวดวงบันเทิงนะคะ เมื่อศิลปินแห่งชาติอาต้อยเศรษฐาศิระฉายา
เสียชีวิตลงแล้วในวัย เจ็ดสิบเจ็ด ปีนะคะ เนื่องจากรักษามะเร็งปอดระยะที่สี่มานะคะ
ซึ่งทางลูกสาวคุณอีฟพุทธธิดาก็โพสต์อินสตราแกรมเป็นภาพท้องฟ้า
พร้อมข้อความว่า สี่จุดสี่สอง ก่อนที่แม่เมาส์สุดาชื่นบาน
จะโพสต์แจ้งข่าวค่ะว่าเพิ่งจะรับข่าวเศร้า
ใจหายจริงจริงกับข่าวของต้อยนะคะ ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
ได้รับการยืนยันจากผู้จัดการส่วนตัวอาต้อยแล้วค่ะว่าข่าวลือทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องจริง
อาต้อยเสียชีวิตแล้วแต่ยังไม่มีพิธีศพวันนี้
เพราะว่าเตรียมงานยังไม่ทันนะคะ ย้อนไปดูประวัติของอาต้อยเศรษฐาหน่อยค่ะ
เกิดเมื่อวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด เริ่มก้าวเข้าสู่เส้นทางบันเทิงตั้งแต่อายุ สิบหก เองนะคะ
ด้วยการเป็นคนขนเครื่องดนตรีในวงดนตรีตามคำชักชวนของน้าชาย
ก็คือสุรสิทธิ์สติยวงศ์เป็นอดีตพระเอกภาพยนตร์ชื่อดังค่ะ
จากเด็กขนของเนี่ยนะคะอาต้อยเศรษฐาฝึกทักษะด้านดนตรีแบบครูพักลักจำ
ก้าวขึ้นมาเป็นนักร้องตามสถานบันเทิงแล้วก็มีการรวมตัวกับเพื่อนตั้งวงดนตรีชื่อ
มีเพลงฮิตติดหูมากมายเลยหนึ่งในนั้นก็คือเพลงเป็นไปไม่ได้นะคะ
จัดขึ้นเป็นครั้งแรกก็เลยทำให้วงเนี่ยเริ่มเป็นที่นิยม
และยังเป็นจุดเปลี่ยนให้อาต้อยเศรษฐาเข้าไปสู่วงการภาพยนตร์ด้วยนะคะ
อาต้อยเศรษฐาได้รับการทาบทามจากเปี๊ยกโปสเตอร์ค่ะ ให้ร่วมบรรเลงเพลงประกอบหนังเรื่องโทนเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสาม
ก็กลายเป็นวงที่มีชื่อเสียงโด่งดังในยุคประมาณปี สองพันห้าร้อยสิบ กว่าๆเนี่ยนะคะ
ส่วนปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปดหลังกลับมาจากการไปทัวร์ต่างประเทศ
เศรษฐาได้รับการชักชวนจากคุณจุรีโอซิริให้มาแสดงหนังครั้งแรกในฝ้ายแกมแพรนะคะเมื่อปี สองพันห้า
สามารถคว้ารางวัลพระสุรัสวดีสาขานักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมมาครองได้อีกค่ะ
เศรษฐาก็ก้าวเข้าสู่โลกบันเทิงเต็มตัว บทบาทเนี่ยโดดเด่นทั้งเป็นพิธีกรเป็นนักแสดงผลงานมากมายเนี่ยนะคะ
อย่างเช่นเรื่องแผลเก่าจำเลยรักมนรักแม่น้ำมูลพ่อกระดิ่งทองยอดรักผู้กอง
เลดี้ฝรั่งดอง วิมานมะพร้าว แล้วก็บิ๊กบอย สำหรับเรื่องที่โดดเด่นที่สุดเรื่องหนึ่งเลยคือ
ชื่นรักในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ได้รับบทพระเอกค่ะ และประกบคู่กับคุณอรัญญานามวงศ์นางเอกชื่อดัง
และนี่แหละเป็นจุดเริ่มต้นความสัมพันธ์ให้ทั้งคู่ได้กลายเป็นคู่ชีวิตกันในเวลาต่อมาครองรักกันมายาวนานเลยนะคะ
ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ อาต้อยเศรษฐาศิระฉายาได้รับการยกย่องให้เป็นศิลปินแห่งชาติในสาขาศิลปะการแสดง
ก็ถือว่าเป็นเครื่องการันตีถึงผลงานคุณภาพตลอดระยะเวลากว่า สี่สิบ ปีในวงการนะคะ
และวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด อาต้อยเศรษฐาก็เดินทางไปประทับรอยมือรอยเท้าเป็นดาวดวงที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บนลานดาราที่หอภาพยนตร์
มาถึงช่วงบั้นปลายชีวิตนะคะ อาต้อยเศรษฐาเข้ารับการรักษามะเร็งปอดหลังจากตรวจพบเมื่อปี สองพันห้า
ระหว่างนั้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ติดโควิดด้วย แต่ว่าได้รับการรักษาจนหาย จนกระทั่งสุดท้ายช่วงเช้ามืดวันนี้ค่ะ
อาต้อยเศรษฐาศิลปินแห่งชาติซึ่งเป็นที่รักของทุกๆคนก็เสียชีวิตลงอย่างสงบที่โรงพยาบาล
ท่ามกลางความเศร้าโศกเสียใจของแฟนๆแล้วก็คนบันเทิงที่มาโพสต์อะไรกันทั้งวงการเลยนะคะ
สำหรับอัปเดตล่าสุดได้รับแจ้งข่าวจากทางครอบครัวค่ะว่าได้ขอพระราชทานน้ำหลวงอาบศพในวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีที่ศาลาหนึ่งวัดเทพศิรินทราวาสนะคะ
กำหนดสวดอภิษฐรรมระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้ช่วง สิบเก้า นาฬิกา
ซึ่งทางทายาทจะเก็บศพไว้บำเพ็ญกุศลร้อยวันนะคะ
แล้วก็จะดำเนินการขอพระราชทานเพลิงศพต่อไปค่ะ
ทาง ไทยรัฐทีวีของเราก็ขอแสดงความอาลัยไว้ตรงนี้ด้วยนะคะ ค่ะ